มาดูความคืบหน้ากรณีที่พี่เลี้ยงใจร้ายนะคะไปมีพฤติกรรมที่ซาดิสค่ะ
กับเด็กอายุสองขวบห้าเดือนนะคะคือคุณแม่มาจ้างให้เลี้ยงแล้วปรากฏว่า
น้องเนี่ยตอนนี้อาการโคม่าอาการสาหัสน้องอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจนะคะ
เลี้ยงคนนี้มีพฤติกรรมยังไงบ้างก็คือไปกัดน้องค่ะไปทุบตีน้องนะคะ
ตอนนี้น้องก้านสมองตายแล้วนะคะน้องเนี่ยตอนนี้ทานโทษนะคะ
น้องนอนกลายเป็นเจ้าชายนิทราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่รอดนะคะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
พี่เลี้ยงรายนี้ชื่อว่านางมะยุรีทองเกรดอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
ถูกตำรวจโรงพักพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการจับกุมได้ที่บ้านญาติย่านดอนเมือง
จากนั้นก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
พี่เลี้ยงรายนี้เนี่ยคือตอนนี้ภาคเศษอยู่นะกึ่งรับกึ่งปฏิเสธ
บอกว่าก็ยอมรับนะว่ากัดเด็กจริงเป็นการลงโทษที่น้องเนี่ยไม่เชื่อฟัง
เพราะน้องไปอุจจาระปัสสาวะไม่เป็นที่เป็นทางเปลือเปื้อนไปทั่วเลย
บางครั้งก็จะลงโทษด้วยการหยิกที่ใบหูใช้มือไปตีไปที่หลัง
มีอยู่ครั้งหนึ่งใช้ขวดน้ำพลาสติกขวดเปล่าตีไปที่ศีรษะน้องหนึ่งครั้ง
เหตุผลที่ทำร้ายร่างกายน้องดิวเพียงเพื่อต้องการให้หลาบจำ
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายร่างกายให้น้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้นะคะ
ส่วนอาการที่น้องบาดเจ็บสาหัสจากก้านสมองตายนอนไม่ได้สตินั้น
พี่เลี้ยงใจร้ายรายนี้ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ทุบเด็กหนักขนาดนั้น
แต่เป็นเพราะน้องดิวตกบันไดลงมาเองในวันเกิดเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องดิวเนี่ยได้อาเจียนเธอก็เลยให้ไปยืนรอที่บริเวณใกล้กับบันได
แต่ปรากฏว่าน้องดิวเนี่ยเธอบอกว่าน้องดิวเนี่ยพลัดตกลงมาเองนะคะ
ต่อมาช่วงบ่ายวันจันทร์น้องดิวเกิดอาการชักเกร็ง
ตัดสินใจพาน้องดิวไปที่โรงพยาบาล
พี่เลี้ยงคนนี้บอกว่าก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
ก็ยังไปติดตามเฝ้าอาการน้องจนกระทั่งแพทย์รับตัวน้องไว้รักษา
แล้วตัวเธอเองก็เลยเดินทางกลับก็เท่านั้นค่ะ
กัดช่วงที่เด็กดื้อแล้วก็ถ่ายจากที่นอนค่ะตรงนี้เราก็ต้องติดคุกเราเข้าใจอยู่เราก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาเครียดมากค่ะตอนนี้
คือเครียดมากคือเราเรารู้ว่าเราผิดตรงที่เราทำเด็กถูกนะแต่ตอนนี้คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเครียด ไม่ใช่ ครับ นี่เนี่ยฟังฟังก่อน ไม่ใช่มาเครียดว่าเด็กได้รับบาดเจ็บแล้ว ก่อนที่คุณจะคิดจะทำอะไรลงไป โดยวิญญูชนสามัญชนแล้วคุณต้องคิดว่าการกระทำนั้นเป็นความดีหรือไม่ ข้อหา ว่าเราทำร้ายร่างกายลูก ลูกเขา
คุณผู้ชมเรื่องของคดีความก็ให้ตำรวจเขาว่าตักไป
ตามพยานหลักฐานที่มันปรากฏนะคะ
ส่วนตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คืออาการของน้องนี่แหละค่ะ
เมื่อวานนี้เราไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องดิวด้วยนะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่าให้ทำใจรอไว้เลย
รอปฏิหารเท่านั้นสำหรับอาการของน้องตอนนี้
คุณแม่บอกว่าก็ยังคงทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าพี่เลี้ยงที่เธอไว้ใจ
จะมาทำร้ายร่างกายลูกของเธอ
อาการของลูกสาหัสนะตอนนี้นะคะ
คุณแม่ย้ำชัดเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
คือเรามีการเทสงานกันก่อนแล้ว
แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่แรกเกิดแล้ว

ก็เลยเอาเขาว่าเป็นพี่เลี้ยงอีกอย่างขึ้น
คือลูกเราจะเป็นเด็กที่ว่าสไตล์มาก
แต่เขาคือไม่ชอบใครไม่ชอบใครเขาก็คือแบบจะต่อต้านทันที
แต่ถ้าว่าเขาชอบใครรักใครก็จะเข้าไปกอดไปหอม

ไม่อยากให้ได้ประกันตัว
คืออยากเอาเรื่องแบบให้ถึงที่สุด
ถ้าชีวิตแรกด้วยชีวิต

เพราะมันมันเกินที่จะให้อภัยเนอะน้องเกิด
ถ้าเกิดว่าน้องแค่บาดเจ็บ
ไม่เป็นไรมากเรายังพอที่จะให้อภัยได้
แต่นี่คือน้องคือเรารู้แล้วว่าเรากำลังจะเสียน้องไป
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะให้อภัยอะค่ะ

ก็เลยต้องจ้างพี่เลี้ยงแล้วมาเจอพี่เลี้ยงแบบนี้
คุณแม่เลยบอกเลยว่าชีวิตก็ต้องแลกด้วยชีวิตเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือ

เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนแรกเลย
ที่มาโรงพยาบาลแล้วก็มาดูอาการน้องดิว
ตอนนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นคนโทรมาบอกนะคะ
บอกว่าน้องอาการโคม่าแล้วรีบมาด่วนเลยนะ
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่โรงพยาบาล ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา

ตอนมาเห็นน้องดิวตอนแรกเนี่ย
เห็นสภาพแล้วคือสงสารใจหายแวบเลยนะคะ
คุณพ่อบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าพี่เลี้ยงเนี่ย
จะทำกับน้องดิวได้หนักถึงขนาดนี้นะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ พยาบาลโทรหาผม ก็คือว่าให้ผมไปโรงพยาบาลด่วน ไปโรงพยาบาลด่วนน้องไม่สบาย แล้วผมก็ไปโรงพยาบาล แล้วก็เห็นพี่เลี้ยง เขา
พี่เลี้ยงเขาก็มากอดแขนผมว่าพี่ขอโทษนะ อืม เขาพูดกับเรา ครับผมเขาพูดกับผม ประโยคไหนบ้างนะ พี่ผมขอโทษนะ ประมาณเนี้ย
น้องเนี่ยอาจจะมีรอยจ้ำที่แขนก็คือว่าพี่กัดน้องหยอกเล่น
อาการน้องล่าสุดตอนนี้ก็คือว่า
มันแบบว่า ก็ต้องทำใจแล้วครับตอนนี้
ทีนี้เรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหากับนางมะยุรีพี่เลี้ยงคนนี้เนี่ยนะคะ

ทำร้ายร่างกายจนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ขออนุญาตนะคะทานโทษไม่ได้ช่างน้องนะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเสียชีวิตเนี่ยก็ต้องเพิ่มข้อกล่าวหาคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ถึงแก่ชีวิตนะคะ